ไปกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ไปถามนายกรัฐมนตรีหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีออกมาแล้ว
ก็ถามเรื่องอื่นด้วยเกี่ยวกับการประชุมผลการประชุม

แต่มีอีกหนึ่งเรื่องนักข่าวถามเหมือนกันนะคะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการที่มีกลุ่มคน
ซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งออกมา
ให้กับรายการหกโมงเย็นของทุกวัน
ก็คือรายการเดินหน้าประเทศไทยเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีพูดว่าอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นายกรัฐมนตรียังยืนยันด้วยนะคะว่า
การให้ศิลปินดารามาช่วยงานรัฐบาลนั้น

เนื่องจากกระแสของรัฐบาลดีอยู่แล้ว
แต่ต้องการให้มาช่วยในการดึงดูดและสร้างความเข้าใจ
สิ่งที่รัฐบาลได้ชี้แจงไปแต่ประชาชนไม่สนใจค่ะ
ก็สงสารน้องเด็กเขานะ การที่ทุกคนมาช่วยกันทำความดีให้กับประเทศเนี่ยมันมันเสียหายตรงไหนอะ แล้วผมก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรจากคนพวกนี้จากดาราพวกนี้เขาจะเอาเงินเอาทองมาให้ผมหรือก็ไม่ใช่ หรือผมจะไปทำให้
ก็มีรายได้ดีขึ้นเหรอก็ไม่ใช่ วันนี้เขา
เอื้อประโยชน์ตรงไหนผมไม่เข้าใจ นะ หรือมาเขาเรียกอะไรนะ
ไปโหนกระแสกระแสกระแสใคร นะ
กระแสรัฐบาลก็แรงอยู่แล้วนะวันนี้

คนไม่มีคุณธรรมศีลธรรมเนี่ย

นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงกรณีทหารจับกุมตัวแม่ค้าขายเสื้อโลโก้สหพันธรัฐไทยว่า กรณีดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามรัฐธรรมนูญ
ฐานล้มล้างระบอบการปกครอง แบ่งแยกดินแดน อั้งยี่ ซ่องโจร
เพราะตามกฎหมายประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่สามารถแบ่งแยกได้
ดังนั้นเรื่องใดที่ขัดกับรัฐธรรมนูญถือว่าผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกรณีนี้ถือเป็นความผิดร้ายแรง
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ดังนั้นขอประชาชนอย่าหลงไปร่วมมือกับกลุ่มที่ต้องการบ่อนทำลายชาติ
โดยใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือ เพราะกลุ่มคนเหล่านี้มีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศ
และมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กลาโหมระบุนะคะว่าจะเตรียมประสานกับทางการลาว
เพื่อขอความร่วมมือไม่ให้ความช่วยเหลือ

ที่คาดว่ากำลังหลบหนีอยู่ในลาวค่ะ
เนื่องจากว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกบฏค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ